เวลาเจ้ามนุษย์เนี่ยนะฮะพาเจ้าหมาหรือว่าเจ้าน้องแมวเนี่ย
ซ้อนมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ไปด้วยบางทีนะผมบอกแบบนี้แล้วกัน
ถามมันก่อน ถามมันก่อนว่ามันอยากจะไปด้วยไหมครับ เออ ว่าเออ

ลงข้างทางซะละมั้งอย่างนี้ หวัดเสียว มันไม่ได้ โอ้ย อันตราย โอ้
ถ้าหมามันพูดภาษาคนได้ก็คงจะบอกว่าเอามาทำไม
แบบนี้ไม่ได้เลยนะ เราไม่ถามสักคำว่าจะเอามาทำแบบนี้
ไม่ได้อยากมาด้วยโดนบังคับมา อย่าหาทำ
ผาดโผนมากเลยค่ะ
ทำไมทำกันอย่างนี้สงสารจริงผมบอกเลยนะสงสารน้องหมามาก
ผมตัวหนึ่งละที่ไม่ชอบ อะไรนะคุณอะไรนะ
ผมคนนึงพูดผิด ไม่ชอบแบบนี้มันหวัดเสียว
ใช่หวาดเสียว เออถามมันก่อนนะวันหลังอะแล้วที่สำคัญอย่าไปขับรถมอเตอร์ไซค์ที่มันผาดโผน แบบนี้ อุ๊ย แบบนี้
เกิดมันคว่ำขึ้นมามันล้มขึ้นมามันไม่ได้แค่ คุณอันตราย อันตรายอะเออ
อาจจะไปเฉียวชนรถคันอื่นเอาก็ได้
มันมีรถมอเตอร์ไซค์สวนมาตั้งหลายคันคุณเห็นไหม
อันตรายมากอย่าทำแบบนี้ไม่เอาอย่าหาทำ
ค่ะถ่ายคลิปลงไปในโซเชียลนี้ก็ถือว่าเป็นการประจานตัวเองเหมือนกันนะ
ถูกจับดำเนินคดีว่ากันไปอีกคุณผู้ชม